หกนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับกลับมาเข้มข้นในทุกประเด็นข่าวข่าวเช้าหัวเขียวครับครับแล้วก็ต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามืออาจารย์ไพรวันแสงสุนทรครับ ครับคุณผู้ชมครับน้องปุ้ยน้องกอล์ฟ ตอนหัดขับรถหัดที่ไหนฮะ ครับยังไงคะสนามขับรถจ้ะ
แล้วก็ก๊อฟอ่ะคุณแม่จะพาไปตามทีเหมือนโรงนะที่ไม่มีคนนะฮะแม่เป็นคนสอนให้ผมขับนะคือแต่เดี๋ยวนี้มีคนชอบไปใช้สนามฟุตบอลในโรงเรียนหรือว่าแอบสวนสาธารณะเขาไม่ให้หัดขับรถหรอกแอบเอาเข้าไปนะครับแล้วมันเป็นเรื่องขึ้นที่เพชรชบูรณ์ฮะมีคลิปชายสองคนนะฮะเดินเข้ามาจะหาเรื่องคุณครูในโรงเรียนเพราะว่าข
รถเนี่ยไปหัดขับในโรงเรียนนะครับแล้วไม่พอใจที่ครูมาตะโกนห้ามนะครับแล้วก็โต้เถียงกันแบบนี้ฮะ
แล้วคุณกำลังหัดขับรถ คุณจะขับรถไม่คล่องด้วยซ้ำคุณจะ
อันนั้นที่ผมขับ
เหตุการณ์นี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่คุณครูเนี่ยที่อยู่ในเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณสนามฟุตบอลของโรงเรียนท่าด้วง
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์ครับโดยผู้ชายที่ใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทาเนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้ยืนเท้าเซเอลตอนนี้กอดอกอยู่เนี่ยนะครับ
ปรีเข้าไปหาครูซึ่งยืนอยู่บนเสาทงของโรงเรียน
ต่อว่าต่อขานด้วยคำที่ไม่สุภาพ
ครูก็เลยคราวนี้ไม่ไหวแล้วต้องตะเบงเสียงแข่งแล้วนะฮะ
คนขับรถเนี่ยยังขับไม่คล่อง
แล้วบริเวณดังกล่าวเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนอยู่
ที่สำคัญฮะอันนี้ฟังแล้วเป็นเหตุเป็นผล
คือเขาขับหัดขับเนี่ยเหยียบลูกวอลเล่เด็กแตกไปแล้วลูกนึงอะ
จะไม่น่ากลัวได้ยังไงนะฮะ
ครูเห็นแบบนั้นก็ตะโกนบอกหยุดรถหยุดรถ
แต่ชายคนดังกล่าวไม่พอใจครับเดินเข้ามาใส่ยับเลย

แล้วชายอีกคนนึงนะครับใส่เสื้อสีน้ำตาลเป็นพี่ชายเนี่ย
เดินมาจากรถแล้วก็ตรงไปชี้หน้า
ขอดูโทรศัพท์มือถือของครูที่กำลังถ่ายคลิป

มีคนเข้ามาโจมตีผู้ชายสองคนนี้

บอกว่าพฤติกรรมก้าวร้าวกับครูแบบนี้ ไม่เหมาะสม
แล้วการเข้าไปหัดขับรถในโรงเรียนที่มีเด็ก
มันเป็นเรื่องที่อันตรายไม่สมควรทำอย่างยิ่ง
รวมทั้งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการหน่อย
ว่าชายสองคนนี้เนี่ยเป็นใคร
ในข่าวเขาบอกกลางซะเหลือเกินนะครับ
ทะเบียนกไก่ททงสามสองสามแปดสกลนครฮะคันนี้แหละฮะ เออ นะฮะ นี่นี่นี่นี่ อืม ขับไม่เป็นไม่ผิดนะครับแต่เลือกที่ที่ มันแบบเหมาะสมดีกว่าเนาะถูก ต้องครับ ค่ะ นี่เขาเรียกว่าผิดกาลและเทศะนะคะ ผิดเทศะผิด สถานที่นะคะ อืมใช่